มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ

เลยก่อเหตุไปล้วงกระเป๋านักท่องเที่ยวด้วยกันเป็นชาวแคนาดาค่ะ
เอาบัตรเครดิตของเขาไป

ทีนี้บัตรเครดิตนะคะมันติดตามตัวได้ไง

แกะรอยจากบัตรเครดิตก่อนว่ามันไปรูดที่ไหน
จากนั้นก็ไปเจอกล้องวงจรปิด

คือเดี๋ยวนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันสมัยใหม่มากนะคะ
เวลาไปรูดซื้อของเนี่ยมันก็จะฟ้องผ่านทางมือถือว่า
เราใช้บัตรเครดิตณจุดไหนรูดซื้อ อะไรจำนวน เท่าไหร่ ใช่ ใช่
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะเป็นหลักฐานสำคัญ
ตามไปจับผู้ชายคนนี้นะคะเป็นนักท่องเที่ยวชาวแอร์เจรียค่ะ
ชื่อนายคิลิฟานลาบี้อายุห้าสิบเอ็ดปี
ตำรวจไปจับกลุ่มกลางดึกเลยนะคะในห้องพักแห่งหนึ่ง
ริมถนนเจริญประเทศตำบลช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่
พร้อมของกลางเป็นกระเป๋าสะพายแล้วก็ชุดที่ใช้ในวันก่อเหตุเนี่ยนะคะ
รวมทั้งของใช้ส่วนตัวแต่ของใช้ส่วนตัวของเขาที่ตำรวจเอามาดูเนี่ยนะคะ
มีครีมทาผิวมีโฟมล้างหน้ามีมีดโกนหนวดต่างอันนี้แหละเป็นหลักฐานสำคัญ
เพราะสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวนี่คือซื้อมาจากบัตรเครดิตของคนอื่น
ที่เขาไปล้วงกระเป๋ามาเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้ตำรวจได้รับแจ้งเหตุจากผู้เสียหายหลายราย
ว่าถูกคนร้ายทำทีทำท่าเป็นนักท่องเที่ยว
เข้าไปใช้บริการในห้างสรรพสินค้าบ้างในร้านอาหารต่างบ้างสถานบันเทิงบ้าง
แล้วก็ไปล้วงกระเป๋าเขาเป็นนักท่องเที่ยวด้วยกันเนี่ย
แล้วก็เอาบัตรเครดิตไปรูดซื้อ
แต่ทีนี้เหตุการณ์ล่าสุดที่นำมาซึ่งการจับตัวผู้ชายชาวแอลจีเรียได้เนี่ย
ก็คือ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะคะ
คือตำรวจบอกว่ามีนักท่องเที่ยวชาวแคนาดาอายุ สามสิบเอ็ด ปีบอกว่า
กระเป๋าเงินที่ใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงด้านหลังมันหายไป
ในนั้นมีเงินสดประมาณหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท
รวมทั้งบัตรประจำตัวอื่นของเขาก็หายไป
แต่ทีนี้นักท่องเที่ยวชาวแคนาดาบอกกับตำรวจแบบนี้นะคะ
หลังจากที่กระเป๋ามันหายไป ไม่ถึงชั่วโมงเลย
มีข้อความแจ้งเตือนการใช้บัตรเครดิตเข้ามาที่โทรศัพท์มือถือหลายครั้ง
จากร้านสะดวกซื้อแถวย่านที่เขาไปเที่ยวนั่นแหละ
เขาก็เลยรีบเอาหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่าให้ติดตามจับกลุ่มจากข้อมูลนี่ที่เขาให้มาเนี่ยนะคะ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ตามไปค่ะ
ไปตามดูที่ร้านสะดวกซื้อที่มันส่งข้อความเข้ามาเนี่ยนะคะ
ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ร้านนี้อยู่ที่สาขาตลาดสมเพชร
ห่างจากผับที่เกิดเหตุสามร้อยเมตรเท่านั้นเอง
สรุปไปเจอภาพผู้ชายคนนี้ค่ะ

ชื่อว่านายคาลีฟาก็เลยประสานข้อมูล
กับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองทราบที่พัก
และจับกลุ่มได้พร้อมของกลาง
และชุดที่ใช้ในวันก่อเหตุนี่แหละนะคะ

นายคาลิฟาบอกว่ามาเที่ยวที่เชียงใหม่เป็นนักท่องเที่ยว
ใช้เงินจนหมดก็เลยหาเงินด้วยการขโมยจากนักท่องเที่ยวด้วยกัน
คืนวันก่อเหตุไปเที่ยวสถานบันเทิงดังกล่าว
วิธีการของเขาก็คือทำเป็นเต้นใกล้ผู้เสียหาย
ว่าใครมีกระเป๋าที่มันน่าจะล้วงได้เนี่ยเขาก็ไปเต้นใกล้เนี่ยนะ
แล้วก็อาศัยจังหวะดีล้วงกระเป๋าออกไป
นายคาลีฟาบอกว่าเคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้ว
ในสถานบันเทิงประมาณสองครั้งนะคะ
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบ
ประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นค่ะ
แล้วก็ควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมนักท่องเที่ยวก็ใช้ว่าจะบริสุทธิ์ใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ

เพราะฉะนั้นก็ดูแลตรวจสอบกันด้วยนะคะ